เดี๋ยวมาดูศิลปินจิตอาสาในภาคใต้กันหน่อยค่ะ
คุณผู้ชมเขาก็มีการร่วมแรงร่วมใจกันนะคะ
เพ้นสีแล้วก็วาดพระบรมศาธิสลักษณ์ในหลวงรัชกาลที่เก้านะคะ
เพื่อเป็นการแสดงความอาลัยผ่านศิลปะบนกำแพงค่ะ
ศิลปินจิตอาสาจากภาคใต้นะคะ
กำลังเพ้นสีลงบนกำแพงโรงงานภายในซอยบ่ออ่าง
ถนนพัฒนาการคูขวางตำบลคลางอำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราช
กำลังวาดกันอยู่ด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจค่ะ
โดยเป็นภาพพระบรมศาธิสลักษณ์
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดชบรมนาศบพิษ

และมีการวาดภาพดอกดาวเรืองเหลืองอร่าม
บานสะพรั่งชูช่อสวยงามอยู่ด้านล่างตลอดแนวกำแพงค่ะ
ขณะที่ประชาชนที่สัญจรผ่านไปผ่านมานะคะ
ก็ต่างหยุดดูผลงานด้วยความชื่นชม
และก็มีบางส่วนค่ะนำสีอุปกรณ์รวมไปถึงอาหารและน้ำดื่ม
มามอบให้เป็นขวัญกำลังใจอีกด้วยนะคะ
นายสติกรทองพบอายุ สี่สิบสอง ปี
ศิลปินจิตอาสาจากจังหวัดสุราธานีค่ะ
บอกว่าผลงานนี้เป็นสิ่งที่เหล่าศิลปินจิตอาสาภาคใต้

เพื่อแสดงความอาลัยถวายแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้า
และให้ประชาชนนะคะได้น้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ
อย่างหาที่สุดไม่ได้ของพระองค์อีกด้วยค่ะ